ตอนนี้ปรากฏการณ์ข้าวเหนียวมะม่วงมันฟีเวอร์ทั่วบ้านทั่วเมืองนะจากน้องมิลลิ
แต่ต้องบอกว่าจากเรื่องนี้ฟังกันดี
พลังของคนบันเทิงเนี่ยมันจุดประกายสังคมได้หลายอย่างอยู่เหมือนกัน
สร้างปรากฏการณ์ให้กับระดับประเทศเลยคุณผู้ชม
หรือที่ตอนนี้คุณผู้ชมจะได้ยินบ่อย
ฟังให้ดีแล้วอย่าไปพูดผิดพูดผิดอายเขา

ตอนนี้กลายเป็นว่าแทบทุกคนหิวข้าวเหนียวมะม่วงกันจนแห่ไปซื้อตามตลาดนัดคุณผู้ชม
ยอดขายหลายร้านเนี่ยพุ่งกระฉูดกันไปเลย
นี่คือหนึ่งพลังของคนบันเทิงที่สร้างการขับเคลื่อนที่แบบปังไม่ไหวจริง

ช่วงนี้เขาบอกว่าสวนมะม่วงก็ซบเซาอยู่เหมือนกัน
กระแสน้องมิลลิเข้าไปโอ้แม่ค้ายิ้มหวานกันเลย
เกษตรกรยิ้มออกนะคุณผู้ชมนะขายดีเลย
อาจจะเป็นแค่ช่วงกระแสกระแสหนึ่งก็แล้วแต่
แต่มันก็ขับเคลื่อนไปได้ต่อปากต่อลมหายใจกันนะคุณผู้ชมนะ
มิลลิเนี่ยนำข้าวเหนียวมะม่วงขึ้นไปประกอบกับโชว์ของน้องที่บนเวทีระดับโลก
แล้วมันมีการพูดถึงมีการแชร์ในโซเชียล
กลายเป็นปรากฏการณ์ที่ทรงพลังแบบสุด
จากพ่อค้าแม่ขายจะขายดีกันแล้วคุณผู้ชม
ตอกย้ำให้ทั่วโลกได้รู้จักของกินจากประเทศไทยมากขึ้นกว่าเดิมอีก
ปกติแล้วต่างชาติรู้จักอาหารไทยคืออะไร
ต้มยำกุ้งส้มตำผัดไทย
ข้าวเหนียวมะม่วงโน้ตเอาไว้อีกหนึ่งเมนูนะฮะ
มีคนนำข้อมูลมาแชร์เยอะเลยบอกว่าหลังจากที่น้องมิลลิเนี่ย
คนค้นหาคำว่าข้าวเหนียวมะม่วงเนี่ยไม่ได้ภาษาไทยนะ
เรียกได้ว่าเป็นการสื่อสารของคนรุ่นใหม่ที่นำเสนอประเทศไทยในยุค สองพันยี่สิบสอง ได้แบบสุดปัง
เจ้าตัวนั้นสอดแทรกความเป็นไทยไว้อย่างสวยงามและลงตัวมาก
ทั้งการใส่ชุดไทยเอ่ยหรือว่าเครื่องหัวยอดรัฐเก้านะคะ
ก็ทำให้คนแห่โคเวอร์ชุดนี้กันเพียบเลย
ณตอนนั้นนะคุณผู้ชมแหล่งขายเครื่องประดับไทยชื่อดังย่านสำเพ็งค่ะ
กลับมาคึกคักสุดเลยคุณผู้ชม
พาหุรัตน์นะคนไปแห่ซื้อผ้ามาตัดชุดกันเพียบเลย
ก็ทำให้คนเนี่ยแห่ไปตามรอยท่องเที่ยวกันมากกว่าปกติด้วย
เรียกว่านอกจากจะฟื้นความซบเซาทางเศรษฐกิจนะคะให้ประเทศนั้นดีขึ้นแล้ว
ดูแล้วมันภูมิใจทุกครั้งเลยคุณผู้ชม
ลิซ่าค่ะยังสร้างไว้อีกปรากฏการณ์นะคะที่ปังจริงค่ะก็คือ
ลูกชิ้นยืนกินยังไงจ๊ะ อยากกินอีกแล้วอะ
บุรีรำบ้านเกิดของเธอค่ะเพียงเธอให้สัมภาษณ์ว่า
ชอบกินลูกชิ้นยืนกินเท่านั้นแหละค่ะ
กระแสลูกชิ้นยืนกินก็สะพัดไปทั้งประเทศเลย
ทำให้หลายร้านในบุรีรำนะขายได้มากกว่าเดิมหลายเท่าตัว
แล้วก็ในช่วงไม่กี่สัปดาห์ค่ะมีการเคลมยอดขายเอาไว้นะถึงหลักล้านเลยนะ

ใช่จนกระแสนี้ทำให้ภาครัฐนะเข้ามาร่วมมือจัดเป็นเทศกาลไปเลย
แล้วก็สามารถกระตุ้นเศรษฐกิจได้ไม่น้อยค่ะคุณผู้ชม
ต้องบอกว่าผลงานละครไทยของเรานี่แหละค่ะ
ละครไทยหลายเรื่องนะคะยังสื่อสารกับคนดูได้หลายมิติค่ะจนสร้างปรากฏการณ์สุดปังมาแล้วค่ะ
อย่างที่เห็นหน้าจอก็คือบุภเพสันนิวาสค่ะ
อาหารไทยหลายเมนูคุณผู้ชมถูกพูดถึงในละครค่ะ
โอ้โหเยอะแยะมากมาย จริง นะคะ คืออาหารนะมีทั้งหมูกระทะนะคะ ชุดไทยก็ fever นะช่วงนั้นน่ะ อ้อ
มะม่วงน้ำปลาหวานหรือว่าจะเป็นกุ้งเผาค่ะ
คือกระตุ้นการท่องเที่ยวในจังหวัดอายุทยาตอนนั้นคึกคลื้นสุดค่ะ
แล้วก็ที่น่าประทับใจก็คือเทรนด์การสวมชุดไทยอย่างที่เชอรี่บอก
คือตอนนั้นกลายเป็นว่าแบบทุกคนใส่ชุดไทยแล้วก็เป็นสีสันที่แบบว่า

อีกหนึ่งความฟีเวอร์ของละครไทยนะคะอย่างเรื่องวันทองค่ะ
ก็สร้างปรากฏการณ์เรตติ้งถล่มทลายเช่นเดียวกันค่ะ

ซึ่งความปังของละครเรื่องนี้ค่ะ
ก็คือการเล่าเรื่องตีความใหม่ผ่านแม่วันทองค่ะ
ผู้หญิงไม่ดีจริงนะคะแต่ว่าการตีความใหม่ครั้งนี้ผู้ชมดูเสร็จปุ๊บนะคะ
สงสารแม่วันทองทันทีค่ะเรียกว่าสงสารกันทั้งบ้านทั้งเมืองค่ะ
แล้วก็ทำให้วันทองได้รับความเห็นอกเห็นใจนะคะกับความรักของเธอค่ะ
ซึ่งเรื่องนี้นะคะก็ดันไปตรงกับเรื่องของความเท่าเทียมของผู้หญิงผู้ชายแล้วก็ความหลากหลายทางเพศ
ซึ่งทุกวันนี้เขารณรงค์เรื่องนี้กันอยู่นะคะต้องแล้วต้องบอกว่านะคะ นี่คือ สอง ประเด็นใหญ่ที่ทั่วโลกกำลังพูดถึงจริง ๆ ค่ะ มันทันสมัยพอดีเนาะ
และการที่ละครเรตติ้งสูงนั้นนะคะแปลว่าคนดูเยอะการรับรู้ก็มากขึ้น
ประเด็นนี้จึงถูกสอดแทรกไว้ไว้แบบแยบยลนะคะทั้งคนรุ่นใหม่และคนรุ่นเก่าได้อย่างดีเลยนะคะ
ที่เป็นคนไทยสรรสร้างมาจะได้รับการยอมรับทั่วโลกจริงค่ะ

ชุดแบบไทยที่แบบน้องนักศึกษาเอามาให้พวกเราใส่นะคะ
อันนี้คือความภูมิใจจริงนะ อันนี้ฉันพูดฝึกพูดภาษาอังกฤษแล้วนะ

ทอมทอมแวร์ยูโก